คือมีหนุ่มคนนึงนะคะเขาเป็นนุ่มเจ้าของธุรกิจนะเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งรถแต่เจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าเขาโดนอู่แห่งหนึ่งเนี่ยกักขังหน่วงเหนียวแล้วก็ข่มขู่ด้วยและมีเรื่องของการที่รถเขาเนี่ยคุณผู้ชมคะถูกสับเปลี่ยนลื้อเบาะลื้ออะไรอุปกรณ์ต่างออกด้วยอ่ะไปลองดูคลิปกันหน่อยค่ะเพราะว่าถ่าย
คลิปเอาไว้ด้วยค่ะ นี่นะครับเบาะถูกเอาเปลี่ยนไปตอนนี้เป็นเบาะธรรมดา ไม่ใช่ไฟฟ้า ร่องรอย ถูกสับหมด อันนี้ไม่รู้ว่าถูกสับระบบอื่นๆด้วยหรือเปล่า
ชุดเบาะหลังถูกถอดหมด
อืมนี่คือเขาโชว์สภาพ ของรถเขาแล้วถ่ายคลิปเอาไว้บอกว่าเบาะของรถเนี่ยถูกเปลี่ยนออกไป คือตอนนี้กลายเป็นเบาะธรรมดาที่ไม่ใช่เบาะไฟฟ้าแล้วแล้วก็ยังมีร่องรอยหลายอย่างที่เจ้าตัวบอกว่าน่าจะครับอืม
มีการลื้อเบาะแล้วก็ลื้อระบบความปลอดภัยของรถด้วย
โดยคลิปนี้นะคะคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายก็คือนายจิรัตน์อายุสามสิบสามปี
เจ้าตัวเป็นนักธุรกิจนะคะแต่งรถค่ะแล้วก็บอกแบบนี้ค่ะว่าตามคลิปที่บอกทั้งหมดเนี่ยเขามั่นใจว่าอู่แห่งหนึ่งเนี่ยมีการรื้อระบบความปลอดภัยของรถมีการเปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะคะแล้วเจ้าตัวยังถูกกักขังควบคุมตัวด้วย
โดยเจ้าตัวเนี่ยคุณจิรัตน์เล่าแบบนี้ว่าย้อนกลับไปสามสิบพฤษภาคม เขานำรถฟอร์ดป้ายแดงนะคะราคาหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทเอาไปใส่ชุดแต่งรอบคันอยู่ที่อู่แห่งหนึ่งในอำเภอในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่าแต่งรถเนี่ยประมาณสัก สามแสนห้าหมื่น เพราะว่าเขาเป็นคนชอบแต่งรถเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการแต่งรถนะก็เอารถคันหนึ่งนะคะไปแต่งแต่งราคาประมาณ สามแสนห้าหมื่น แล้วเขาบอกว่าที่เอารถมาแต่งที่น
เพราะเขาต้องการให้รถที่แต่งเนี่ยมันเป็นรถต้นแบบตัวอย่างในการที่เขาจะใช้ในการโปรโมทการแต่งรถนั่นเองเพราะมันเป็นหนึ่ง ในธุรกิจของเขา เพื่อที่ว่าจะได้มีการแนะนำลูกค้ารายอื่นๆที่สนใจเนี่ยนะคะให้มาแต่งรถตามเขาต่อมามีคนสนใจจริงๆ เขาก็เลอ๋อ ครับ อืม ยพาลูกค้าคนหนึ่งค่ะไปที่อู่แต่อู่กลับไปคิดค่าแรงกลายเป็นว่าค่า
เขาบอกว่าตัวรถเขาเอาไปเป็นรถต้นแบบ สามแสนห้าหมื่น ก็ไปคิด สามแสนแปดหมื่น เจ้าตัวบอกว่ามันไม่เป็นไปตามที่ก่อนหน้าเขาไปตกลงพูดคุยกับลูกค้า สุดท้ายอู่กับลูกค้าเจรจาตกลงกันได้ที่ราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ทีนี้พอลูกค้าเนี่ยกลับออกไป เจ้าตัวเล่าว่าตัวเขายังไม่ได้ออกไปจากอู่ แต่เจ้าของอู่ไปสั่งให้พรรคพวกของอู่

เหตุพอไปแจ้งความอีกสภ.คลองกิ่วที่นี่ก็โยนกลับไปบอกต้องไปที่สภ.บางปูสุดท้ายเจ้าตัวบอกอะไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปร้องกองปราบให้ช่วยเหลือก็แล้วกันแล้วบอกด้วยนะคะผ่านมาหกเดือนแล้วเรื่องนี้ยังไม่มีความคืบหน้าโดยเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าแจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวข่มขู่ทำให้เสียทรัพย์แต่กลายเป็นว่าตำรวจไปลงบันทึกประจำไว้เอาแค่เรื่องของการลักทรัพย์พนักงานสอบสวนก็บอกว่ามีการดูพยานหลักฐานแล้วเดี๋ยวจะประสานท้องที่ที่เกี่ยวข้อง
ให้ความช่วยเหลือตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ